สิบ นาทีในการใส่ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ที่ได้ใส่ชุดแบบชุดไทย
เคยใส่ชุดไทยมาก่อนนะคะแต่ว่าไม่ได้ใส่แบบเต็มยศแล้วก็มีหัวมีมีเครื่องเยอะขนาดนี้
นี่คือแบบเต็มสตรีมมากค่ะ

เป็นนางสงกรานต์ของปีนี้ค่ะ เป็นสงกรานต์ประจำวันพฤหั
ค่ะ เป็นไงวันนี้วันนี้ออกมานางงามอย่างไทย
งามอย่างไทยค่ะ ต้องสำรวมนิดนึง

อวดใครหรือเปล่า ยังเลยค่ะยังไม่
มีเวลาถ่ายเลย คิมคิมได้ศึกษามาไหมว่าแบบเป็นสงกรานต์ชุดอะไรอย่างเงี้ยที่เราใส่เป็นนางสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราได้ศึกษาเรื่องราวประเพณี ก็ศึกษานะคะ
อย่างตอนที่มารับอันนี้ปุ๊บก็ศึกษาเลยค่ะว่า
เราจะต้องใส่ชุดประมาณไหนอะไรอย่างนี้
แล้วก็เห็นแฟนคลับแท็กกันมาตั้งแต่รู้ว่าจะต้องมีงานวันนี้แล้ว
ว่าแบบประเพณีคือจะต้องมีทุกปีแล้วก็จะมีตั้งแต่วันเสาร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
คือแล้วแต่ว่าปีนั้นคือตกด้วยวันอะไรอะไรอย่างนี้
แล้วก็มาปีนี้ก็ตกวันพฤหัสก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าแก้วมรกต
แล้วก็จะมีจะมีเสน่ห์ตรงที่ถือปืนค่ะ แล้วก็ขี่ช้างค่ะ
เดี๋ยวเราต้องขี่ช้างเราจะกลัวไหมเพราะอยู่บนรถอีก ไม่กลัวค่ะ

ค่ะ หนักไหมฮะชุดครับ อืม
หนักหัวนิดนึงค่ะ แต่ว่า

หนักมาก ได้ลองซ้อมขึ้นไปบนหลังช้างบ้างยังคะ

มั่นใจไหม ขอบ

ไม่
จริงก็ไม่ได้มีอะไรหรอกค่ะ
ก็คือแค่ มันเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างนี้แค่นั้นเลยค่ะ
ไม่ได้มีอะไรดราม่าไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะ
คือคิมเป็นคนที่ชอบ save อะไรพวกที่เป็นคำคม
ที่รู้สึกว่าเราจะต้องเข้มแข็ง
ซึ่งเอาจริงคือมันไม่มีใครมาอยู่กับเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอกค่ะ
คือสุดท้ายแล้วมันก็คือตัวเราเองที่จะต้องอยู่
แล้วก็เผชิญกับเหตุการณ์แล้วก็ต้องตั้งสติเองค่ะ
คือบางคนคนที่อยู่รอบข้างเราก็จะเป็นเกราะป้องกันเรา
ก็จะช่วยสอนเรานู่นนี่แต่ว่า
ท้ายที่สุดแล้วมันก็คือทุกอย่างก็คืออยู่กับตัวเองค่ะ
มันก็หลายเรื่องอยู่อะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทะเลาะกับใครไม่
ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกับใคร
ใช่ไม่ได้มีค่ะไม่ได้มีค่ะ คนก็กังวลถึงหนูดราม่า อ๋อไม่
คิดว่าไม่ถึงกับดราม่ามั้งมันไม่ได้แบบ dark อะไรขนาดนั้นค่ะ
คือคิมคิดว่าคิดแล้วค่ะว่ามันไม่ได้ทำร้ายใคร
แล้วก็ไม่ได้เหน็บใครหรือไม่ได้ทะเลาะกับใครจริง
ก็เลยลงแล้วก็ให้เป็นข้อคิดค่ะว่าสุดท้ายแล้ว
เราก็คือต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีคนเป็นห่วงเราเยอะไหมคะถามถึงเรื่องนี้ไหมครับ มีคนเป็นห่วงมีคนถามถึงเรื่องนี้ไหมครับว่าโพสต์นี้คืออะไรหมายความอะไร อืม ไม่
ถามค่ะ ก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครอะค่ะ พี่หมากเองว่าไงคะไม่ว่าอะไร ไม่

ก็จริงๆจริงๆยังยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้ค่ะปีนี้เราก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้
ก็เลยแบบอ่าให้เป็นเสื้อแล้วกันนะคะ

ก็ เราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ให้ให้ด้วยใจค่ะ

ไปดูใหม่เขาเห็นกันทั้งโลกแล้วค่ะใช่
ทำการบ้านมาไม่ดีเลยนะคะ
ก็มีแค่ตัวเดียวในโลกแหละเพราะว่ามันก็เป็นชื่อของเขา

ก็เรื่อยค่ะสนุกดี
จริงๆไปสวีทหวานกันบ่อยไหมครับ ไม่ได้
ไม่ได้เป็นทริปสวีทหวานแล้วค่ะ แต่ว่าก็คือไปกับเพื่อนๆ
เพื่อนอยู่ที่นู่นอยู่แล้ว แล้วก็ไปกับพวกพี่ก้องไฮไปหลายคนเลยค่ะ
ก็ไป กินขนมค่ะ
เน้นกินนะคะ มี moment แบบได้หวานๆกัน